เมื่อวันก่อนค่ะครบรอบวันแต่งงานของเขา

กับสามีหนุ่มคุณเซนนี่แหละค่ะ
ตัวเธอเนี่ยก็เลยขอโพสต์คลิปรวมภาพแห่งความทรงจำนะคะ
ก็ลงไอจีซะหน่อยละกันนะคะ

คงสัมผัสได้ถึงแบบความรักของทั้งคู่แบบนี้
ไปชมคลิปย้อนหลังความรักกันเลยดีกว่าค่ะ
โอ้โอ้โอ้โอ้

จะบอกว่าอะไรคลิปว่าหวานแล้วนะแต่ว่าแคปชั่นหวานยิ่งกว่า
มาดูนิดนึงแล้วกันว่าเขาโพสต์ว่าอะไรบ้างนะคะ
วันนี้เมื่อปีที่แล้ว สิบ ศูนย์ หนึ่ง สองพันยี่สิบ คือ สิบ ศูนย์ หนึ่ง สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ
เวลาผ่านไปโอ้เร็วมากเลยคิดถึงสนุกจนอยากแต่งอีก
แต่ขอแต่งกับคนเดิมนะคะ
ค่ะ น่ารักมาก
ถ้าได้มันก็ดี น่ารักดีก็ยินดีด้วยแล้วกันนะคะกับคู่มิวนะคะแล้วก็ไฮโซเซน
นะคะแล้วก็นะก็อย่าดราม่าเยอะละกัน
รูปคู่แมทกับรูปคู่สงการเขารักกันคุณผู้ชมค่ะอย่าดราม่าเยอะ